ขวบเองที่จันทบุรีฮะก็เล่นสนเอาหัวมุดตรงนั้นมุดตรงนี้
อ้าวติดนะทำไงอะตัดทิ้งเลย เฮ้ย
อยู่เฉยๆเขาจะใช้หินเจียนะนโมมันจะเสียงดังหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา โ เอา เอา โอ้ย ออกมาแล้ว
น้ำแข็งพี่เบิร์ตกำลังสนเลย เห็นไอ้ร่องๆแบบนี้ครับ
เห็นที่แคบไม่ได้ขอมุดหน่อยนี่น้องนโมนะ
ซนจนหัวติดไอ้ลูกกรงประตูครับ บ้านนี้อยู่ในซอยโอ้โหนี่ โอ้ยอยู่ในซอย นี่ไง
อ่างโกรม ตำบลตรอกนองอำเภอขลุงที่จันทบุรีเย็นเมื่อวานนี้ ครับ
ก็ต้องใช้ไอ้หินเจียมือตัดลูกกลง
เหล็กออกครับ ก็ต้องเอาผ้ามาป้องกันด้วยนะ
ผ้าคลุมหัวน้องเขาไว้เดี๋ยวสะเก็ดไฟมัน
ยายเอาไปถางป่าอยู่ใกล้ใกล้บ้านถางเสร็จบอกให้ลูกให้หลานอะ
ยายก็รีบมาดูครับเห็นว่าอ้าวหัวหลานติดลูกกรงแล้ว
ก็ เลยแจ้งให้กู้ภัยมาช่วยเหลือครับครับ

ก็ป้องกันยากเหมือนกันนะ คือเด็กซนนะครับยังไงก็ดูแลหน่อยแล้วกัน ใช่
เพราะว่าไอ้ลูกกงแบบนี้มันก็มีอยู่ตามบ้านทั่วไปอยู่แล้ว

ไม่ค่อยมุด แต่เด็ก เด็กๆกลัวที่แคบ เออไม่เข้าไม่เอาหัว เออ
แล้วโตอะ เออ โตมาชอบเลย